ความน่ารักของเด็กหญิงปารินค่ะ

เขาไปหาคุณหมอไงแล้วเริ่มทานเยอะ
คุณหมอบอกว่าเนี่ยต้องเปลี่ยนจากสายกิน

คราวนี้น้องปารินจะทำยังไงคุณผู้ชม

เจาะแจ๊ริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ

เพราะฉันหยุดกินไม่ได้
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะพูดเลย
ของกินอยู่ที่ไหนความสดใสของปาลินอยู่ที่นั่น

ก็เด็กกำลังโตอย่าหาแกล้งน้องจ้ะคุณพี่
ตอนนี้แป้นเปลี่ยนไปแล้ว

นาทีเนี้ยปั้นจะเลิกอวบอ้าว
ฮึบฮึบฮึบ

ออกกำลังกายแบบนี้แป้นหุ่นดีหรือยังคะ

Pardon? เจาะแจ๊ริมจอ